ชื่อว่าร้านกาแฟชายทุ่งครับ
อยู่ที่ครองสี่จังหวัดปฐุมธานีครับ
เป็นร้านกาแฟในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
มีประชาชนไปต่อแถวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยไปซื้อกาแฟร้านนี้ดื่มกันครับ
หลังมีการแชร์ภาพร้านกาแฟชื่อว่าร้านกาแฟชายทุ่ง
โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้น
พร้อมพระราชทานชื่อร้านกาแฟชายทุ่ง
โครงการตั้งอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรชุมชนเมือง

ตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายก
ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
พอมีการแชร์ไปประชาชนที่รู้ข่าวจำนวนมากเลยครับ
เดินทางไปยังร้านกาแฟแห่งนี้หลายคนก็ไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เจ้าหน้าที่นั้นต้องจัดคิวในการสั่งเครื่องดื่มให้
แล้วก็ให้ซื้อได้สูงสุดคนละสองแก้วเท่านั้นแล้วก็เค้กหนึ่งชิ้นต่อคนนะครับ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมามีการสั่งเครื่องดื่มไปแล้วถึงสี่ร้อยแก้วทีเดียวครับ
ส่วนการตกแต่งบรรยากาศภายในร้านก็เป็นอาคารชั้นเดียว
มีความร่มรื่นไปด้วยต้นไม้มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาแฟจากโครงการ
ตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาเกษตรที่สูงภูมิพยัคฆ์จังหวัดน่านของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้ากับเครื่องดื่มต่างๆ
มีเบเกอรี่มีขนมหวานพร้อมที่นั่งสำหรับรับประทานด้วยนะครับ
และในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดร้านกาแฟชายทุ่งเป็นการส่วนพระองค์
ซึ่งทางร้านจะปิดทำการเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดให้ประชาชนนั้นเข้าไปใช้บริการได้ตามปกติครับ